ชมความสวยงามภายในถ้ำจำลองที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีกันจ้า
โอ้โหสวยงามอยู่นะคะถ้าเกิดไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ
นี่คือถ้ำจำลองที่วัดเชิงเขานะคะอยู่ที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรี
จังหวัดสระบุรีค่ะคุณเป็นวัดที่มีโครงการก่อสร้างยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ
โดยเฉพาะพระมหาธาตุเจดีปาสาธิโก
ส่วนชั้นล่างเนี่ยจะเป็นถ้ำแบบที่เราเห็นแบบนี้ค่ะถ้ำนี้สวยมากนะ
ระหว่างทางนะคะจะมีการจำลองสิ่งที่น่าสนใจนะแล้วก็มีเล่นแสงสีไฟประดับตกแต่งคือสวยงามมากๆคุณดูถ้ำสิ
จริงค่ะมีพญานาคพ่นน้ำนะมีไฟตามทางเดินไปนะ
สาธุชนเขาก็เดินทางมาเพื่อจะชมความสวยงามและก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในถ้ำด้วยนะคะ
และวัดแห่งนี้นะคะได้รับทุนก่อสร้างตั้งต้นจากหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแห่งวัดตะโกอยุธยา
สาธุชนก็มักจะเดินทางมาที่นี่เพื่อขอพรขอโชคขอลาบกับหลวงพ่อรวยด้วยเช่นเดียวกัน
ทางวัดเนี่ยค่ะจะเปิดให้เข้ามากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ชมความสวยงามกันนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะไปสระบุรี

จ้าหลายคนก็อาจจะต้องเดินทางผ่านสระบุรีอยู่แล้วนะคะ